นี่ไงอุ้ยเรือไฟไหลมาแล้ว ทางไหนแล้วทางนี้เหรอ? มาแล้วไหว้ก่อน
นะคะไม่ใช่ครูสลาแกไปงานกระถิ่นแล้วก็ได้บุญใหญ่
มาไปดูแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอก
เป็นงานบุญใหญ่จริงมีพี่น้องชาวบัวใหญ่
เดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลย
ซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะมีครูสลามาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ความพิเศษก็คือครูได้ร่วมพิธีปลุกเสก
พระสมเด็จวัดสว่างฟังเทศมหานาค
ในงานกระถิ่นสามัคคีเพื่อหารายได้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วย
แล้วดูตามหน้าจอเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
และนี่ถือเป็นครั้งแรกของครูสลาที่ได้เห็นพิธีกรรมแบบนี้
จากทางครูสลาแล้วก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหน้าที่มอบหมายให้ครูสลาเนี่ยทำหน้าที่ปั๊มพระกลางพิธี

เดี๋ยวครูครูขึ้นแบบแท่นปั๊มปั๊มแบบนี้ได้

มาก่อนนะคะ หมู่นะครูสลาเอง

ถือว่าเป็นองค์พิเศษฝังตะกุดทองคำ

บอกเลยว่าเป็นพิธีที่แบบศักดิ์สิทธิ์มาก

พอเสร็จปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะได้ทั้งหมดเนี่ยหกสิบเก้าองค์

ด้วยมือของอาจารย์ครูสลาเนี่ยปั๊มพระก็คือหกสิบเก้าองค์
แล้วก็จากนั้นนะทางหลวงพ่อก็ประกาศให้ญาติโยมร่วมกันทำบุญ
บูชาองค์ละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ปรากฏว่าคุณผู้ชมโอ้โหญาติโยมดูตามภาพเลย

ปรากฏว่าหมดภายในพริบตาไม่กล้านับว่ากี่วินาทีหรือว่ากี่นาที
ใช้คำว่าปุ๊บทีเดียวหกสิบเก้าองค์
เอ้ยบูชาไปแล้วเรียบร้อย

ถือว่าเป็นแบบว่าเรื่องของแปลกเหมือนกันนะ
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นนักร้องเนี่ยมาปงมาปั๊มพระแบบนี้นะหกสิบเก้า